คุณผู้ชมเป็นข่าวสลดที่เกิดขึ้น
พ่อยิงลูกชายแท้วัยสิบเจ็ดปี
เหตุการณ์นี้เกิดจากที่พ่อทะเลาะกับแม่
แล้วลูกชายพยายามจะเข้าไปห้ามไม่ให้พ่อทำร้ายแม่

ปืนนั้นมันลั่นใส่ลูกชายจนลูกชายเสียชีวิต

แต่ล่าสุดตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้แล้ว

โดยตำรวจสืบสวนภูทรเดชอุดมที่จังหวัดอุบลราชธานี
ได้จับกลุ่มนายวิสุทธิ์พันเพ็งอายุ สี่สิบสี่ ปี
พร้อมกับอาวุธปืนสั้นไทยประดิษฐ์
แล้วก็ปลอกกระสุนปืนในรังเพลิงหนึ่งปลอก
หลังจากที่ก่อเหตุได้ใช้อาวุธปืนนี้เนี่ย
ยิงลูกชายน้องฟลุ๊กหรือว่านายปริวัติ
แผ่นคำลาอายุสิบเจ็ดปี
เสียชีวิตเมื่อกลางดึกวานนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นบริเวณถนนสาธารณะ
ในหมู่บ้านชัยอุดมที่ตำบลเมืองเดช
อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ

ชาวบ้านเนี่ยก็ต้องนำตัว
น้องฟลุ๊กหรือว่านายปริวัติ

ตอนนั้นน้องเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะคะ
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเดชอุดม
แล้วก็ส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
ท้ายที่สุดน้องฟลุ๊กเสียชีวิตเมื่อวานค่ะ

นางสาวรัตนาวดีแผ่นคำลาอายุ สี่สิบสี่ ปี

ระหว่างที่แม่ทะเลาะกับพ่อ
ซึ่งทะเลาะกันอยู่บริเวณถนนสาธารณะในหมู่บ้าน
โดยลูกชายอยู่ในเหตุการณ์
แล้วลูกชายก็เลยกลัวว่าพ่อจะทำร้ายแม่
ลูกเลยพยายามเข้าไปห้ามพ่อไว้

ชักอาวุธปืนพกสั้นที่ติดตัวมาแล้วก็ยิงออกไปหนึ่งนัด
กระสุนก็เลยโดนลูกชายได้รับบาดเจ็บล้มลงกับพื้น
แล้วชาวบ้านก็เลยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ เพิ่นก็แล่นไปเอาปืนมายิงเพิ่นก็ยิงไปจังซี่ล่ะแต่เพิ่นว่าเพิ่นก็ตกใจเพิ่นว่าไก่มันลั่นเองสินะแบบเพิ่นบ่ได้เจตนาเพิ่นจะยิงขึ้นฟ้า
ทีนี้ตัวพ่อผู้ก่อเหตุก็หนีไป

ก่อเหตุและตำรวจชุดสืบสวนสพเดชอุดม
ก็ติดตามจับกลุ่มตัวมาได้พร้อมกับของกลางนะคะ
เมืองต้นก็ได้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
มีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

ตอนนี้ในโลกโซเชียลมีเดียเพื่อนของน้องฟลุ๊ก
ก็มีการโพสต์อาลัยกันแล้วก็ติดแฮชแท็ก
พ่อแม่ทะเลาะกันลูกเป็นคนรับกรรมนะคะ
เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุบลค่ะ ครับ